สำหรับแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวพี่เปิ้ลดูแล้วหรือยัง
ดูแล้วร้องไห้เลย
จริงเหรอคนอย่างพี่เปิ้ลนี่มีจิตสำนึกในความอ่อนโยนด้วยเหรอคะ
ดูตั้งสองรอบ แน่ ใช่รอบแรกหลับ จริงปะ คะ นั่น
บ้าไม่ใช่ ไม่ใช่สนุกหนังเขาดี

กับภาพยนตร์รักสุดซึ้งเรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวค่ะ
และแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งแง่บวกแล้วก็แง่ลบ
แต่หนังเรื่องนี้ก็ทำรายได้ทะยานสู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทไปตามคาดตามความคาดหมายเลยทีเดียว
ก็มีการยกทีมนักแสดงนำไม่ว่าจะเป็นคุณเต๋อฉันทวิทย์มิวนิษฐา
รวมถึงทีมงานมาร่วมฉลองความสำเร็จในงานแฟนเดย์ซึ้งสู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน

พร้อมเผยว่ารู้สึกดีใจค่ะที่แฟนให้การตอบรับดีเกินคาด
รวมถึงชี้แจงถึงปมดราม่าเรื่องฉากจบที่มีแฟนหนังบางคนเขาบอกว่า
ตอนจบมันมีสองแบบจริงหรือเปล่า
นอกจากนี้ค่ะยังฝากทิ้งท้ายไปถึงแฟนหนังไทยด้วยว่า
ให้ช่วยกันสนับสนุนหนังไทยในโรงภาพยนตร์กันด้วย
หลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีแผ่นก๊อปออกวางจำหน่ายอยู่นั่นเองค่ะ
ผ่านวันนี้น่าจะเก้าสิบกว่าแล้วครับก็ตอนนี้ฉายไปสิบเอ็ดวันนะ

เอเวอเรสต์โล่งครับคำแรกคือคำว่าโล่ง
แล้วพอเสร็จออกมาปุ๊บแล้วเราเปลี่ยนแนวนิดนึงด้วยมีความเหมือนเน้นเรื่องอารมณ์ทราบซึ้งเยอะอย่างนี้
ตอนแรกก็กลัวว่าจะตอบรับเยอะไหมครับแล้วพอมันคนตอบรับล้นหลามมากอย่างนี้ก็
ก็สบายใจครับก็รู้สึกแฮปปี้มาก ดีมากมาก มากๆเลยค่ะมากๆ
จริงอย่างแบบว่าตอนนี้ไปไหนคนก็จะพูดถึงแต่แฟนเดย์แฟนเดย์แฟนเดย์อะไรอย่างเงี้ย
ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ

ก็อดที่จะแบบน้อยใจไม่ได้
หรือว่าเสียกำลังใจอะไรครับ